ไปดูความน่ารักของหมาน้อย
ที่มันกำลังจะแบบว่าไปหาเพื่อนเล่น
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
แต่สุดท้ายเพื่อนไม่ใยดีด้วยเพื่อนไม่เป็นมิตรด้วย
แล้วไม่เป็นมิตรด้วยเพื่อนก็เลยต่อย
เฮ้ยหมาโดนเพื่อนต่อย

เราไม่ใช่เพี้ยนเราคือพึ่ง
แล้วแล้วนายทักทายกันยังไง

โหหมาโดนพึ่งต่อยครับ
สารมันนะ หน้าหนูเปลี่ยนไป โอ้โห
กลัวเจ้าของจำไม่ได้เลยเนี่ย
กลับไปบ้านไม่รู้เจ้าของจำได้เปล่า หน้าปูดหน้าบวมไปหมดเลย
โอ้ยกลับไปหาที่บ้านเนาะเจ้านาย
เจ้านายครับผมโดนพึ่งต่อย
อ้าวแล้วโดนนานยังก็เพิ่งต่อยอะครับ
สรุปโดนอะไรโดนพึ่งต่อยแล้วโดนนานยังก็พึ่งต่อยเนี่ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าสุนัขงงหลังจากพึ่งต่อย

แซวกันแต่ว่าให้ดูเป็นภาพน่ารักไอ้หมาตัวนี้ปลอดภัยแล้วนะ
แต่ว่าเวลามันโดนพึ่งต่อยเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้
รวมถึงคนด้วยถ้าคนโดนพึ่งต่อยมันก็จะบวมอย่างนี้เหมือนกัน
จริงเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องเอาเหล็กในออกอันนี้ดี
ฉันไม่รู้นะว่าสุนัขโดนพึ่งต่อยแบบนี้ต้องพาไปหาหมอหรือเปล่าอะไรแบบนี้